นะครับเป็นผัดไทยเงาะป่าครับ
จริงเหรอปกติเราไปเนี่ยได้ยินแต่มีโคราชอันนี้ผัดไทยโคราช
นี่ลองดูบ้าง ที่ร้านเจ๊ภัยตามสั่งเราจะเจอกับพี่รำไพชัมเบอร์เลนครับ
หรือว่าเจ๊ไผ่ที่เขียนคิ้วทาปากทาตัวดำปี้เลยนะฮะ
แต่งชุดง้อป่าด้วยเร่งมือทำผัดไทยสูตรง้อป่าให้กับให้กับลูกค้า
หลังจากลูกค้าโทรมาสั่งจองผัดไทยกันเป็นจำนวนมาก
เพราะว่าอยากจะลิ้มลองผัดไทยสูตรเด็ดฝีมือแม่เงาะรำไพนะฮะ
พี่รำไพเล่าบอกว่าก่อนเปิดร้านผัดไทยนะอยู่ในบ้าน
แต่ช่วงหลังลูกค้ามาอุดหนุนเยอะก็เลยย้ายร้านผัดไทยออกมาขายริมถนน
เพื่อให้ลูกค้ามานั่งรับประทานกันได้สะดวกขึ้นนะ
แล้วก็ไม่แออัดโอ้โหเส้นนะ
โดยเมนูอาหารที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจถึงขั้นต้องโทรศัพท์มาจองก็คือ
ผัดไทยเงาะป่าจานละสี่สิบเท่านั้นเองโอ้ใส่กุ้งเยอะด้วยนะฮะ
แล้วก็มีเมนูไก่ย่างรจนาที่ทำจากไก่หมักนุ่มเข้าถึงรสชาติ
แถวโคราชแถวอะไรแบบนี้โอ้โหเนี่ยไก่นะ

หอมมาถึงนี่เลย โอ้โหนี่ฮะขายไม้ละสิบบาทแล้วก็มีน้ำหวานสาไก่
น้ำกระเจี๊ยบสูตรเงาะป่าขายแก้วละสิบบาทชื่นใจ
มีง้อปากกับสากไก่นะ อ่านี่ฮะโอ้โหมีอาหารหลายอย่างนี่
นอกจากนี้นะยังให้คนยากไร้กินฟรี ไม่คิดเงินแม้แต่บาทเดียว ครับ
เพราะเศรษฐกิจแบบนี้นะพี่รำไพบอกว่าเราต้องช่วยเหลือกันและกัน
คุณผู้ชมคนไหนอยากจะไปชิมเมนูผัดไทยง้อป่าของพี่รำไพนะครับ
อยู่ริมถนนนะฮะริมถนนโนนสูงสาขามสแก่แสงนะครับ
อยู่ริมถนนโนนสูงขามสแก่แสงบ้านพลจลกนะครับ
อยู่ริมถนนโนนสูงขามสะแก่แสงบ้านพลจลกนะครับ